มีวิธีในการตรวจสอบอีกขั้นตอนหนึ่งครับว่าหมอที่เราไปรักษาด้วย

ซึ่งอดีตนายกสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์
เพื่อการเสริมสวยแห่งประเทศไทยก็มีคำแนะนำมา
พร้อมระบุว่าแพทย์ที่ดีนั้นต้องติดตามผลการทำศัลยกรรมเป็นระยะด้วยนะครับ
พลตำรวจโทนายแพทย์อัธพันธ์พรมณฑารัตน์นะครับอดีตนายกสมาคมศัลยกรรมกล่าวว่า
ศัลยกรรมที่ถูกต้องนั้นแพทย์จำเป็นจะต้องซักประวัติคนไข้ก่อนทุกครั้ง
เพื่อให้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพและโรคประจำตัวของคนไข้

เนื่องจากหากคนไข้ที่ต้องการทำศัลยกรรมมีโรคประจำตัวจะต้องรักษาให้หายก่อน
เช่นหากเป็นโรคลิ้นหัวใจและรักษาด้วยการกินยาเพื่อสลายริ่มเลือด
ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ประจำโรคหัวใจก่อนว่าสามารถหยุดกินยาได้หรือไม่
หากไม่สามารถหยุดได้คนไข้รายนั้นก็ไม่สามารถทำศัลยกรรมได้
เพราะอาจจะทำให้เลือดไหลไม่หยุดแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิต
นอกจากการซักประวัติแล้วนะครับก็ต้องไปตรวจร่างกายกันอีกครั้ง
เช่นการตรวจเลือดการเอ็กซาเรย์ปอดและหัวใจ
เนื่องจากว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญ
เพราะการผ่าตัดอาจจะส่งผลให้คนไข้หัวใจหยุดเต้นได้
จากนั้นแพทย์ก็จะต้องอธิบายขั้นตอนในการผ่าตัดอย่างละเอียด
รวมทั้งอุปกรณ์และตัวยาที่ใช้ทั้งหมด
ให้คนไข้ได้รับทราบเพื่อประกอบการตัดสินใจ
เพื่อเลือกวิธีการผ่าตัดที่เหมาะสมที่สุด
เช่นการผ่าตัดเสริมจมูกก็จะให้เลือกนะครับ
ระหว่างการใช้วัสดุที่ทำจากซิลิโคน
หรือว่ากระดูกอ่อนที่ใบหูและกระดูกซี่โครง
พร้อมทั้งบอกข้อดีและก็ข้อเสียอย่างละเอียด
หลังจากศัลยกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ควรที่จะต้องติดตามอาการผู้ป่วย
อย่างใกล้ชิดหลังผ่าตัดภายใน หกถึงแปด ชั่วโมง
ควรนัดผู้ป่วยเป็นระยะตั้งแต่ สี่สิบห้า วันถึง หนึ่ง ปี
เพื่อติดตามผลการผ่าตัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือไม่
เพราะบางกรณีก็อาจจะต้องมีการแก้ไขใหม่

จึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการทำศัลยกรรมครับ